อะจากปฐุมมาที่กรุงเทพหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คนขับรถเก่งคนนี้ไม่รู้ไปโดนตัวอะไรมานะคะ
กระจายเลยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เดี๋ยวดูนะคะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเอาเซไปเซมา
ตรงมาชนแบบโอ้โหชนแบบไม่เบรกเลย
ทั้งแผง ทั้งแผงเลยค่ะนี่นะคะ
แล้วถามว่าไปไหนต่อ หลังจากที่ทะลุประตูออกมาแล้วไปไหนฮะ
หนี หนีค่ะหนีทางไหนคะกลับทางเดิม
อะทำไม กลับทางเดิมนะคะนี่นี่นี่นี่
อ้าวไปไปไปอ้าวนี่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจะเห็นนะคะ
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะนั่นนี่นี่นี่
นี่นั่นคือประตูรั้วของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์
พระนครนะคะแล้วกลับมาทางเดิม เฮ้ยจับทางเดิมจริงด้วย
กลับมาทางเดิมมาทับรั้วเหล็กอะ
ที่ตัวเองชนไปตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสุดท้าย
แล้วก็ข้อความแหมต้องขอขอช่วยโดเรมอนแล้วนะ
โดเรมอนช่วยด้วยประตูไปไหนก็ได้
คือโดเรมอนเนี่ยเขาจะมีประตูวิเศษใช่ไหมจะไปไหนก็ได้
นี่ประชดแหละดูออกประตูไปไหนก็ได้
ประตูปิดห้ามผ่านแต่พี่มาได้ไงนะคะ
ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะพบว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าสักประมาณหกโมงกว่า
ของวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
จริงเนี่ยประตูนี้มันปิดนะพี่เห็นไหม
ประตูรั้วเล็กน่ะช่องที่คนเดินได้เปิดแค่นั้น
เพราะตอนนี้มหาวิทยาลัยเขาใช้วิธีการเรียนการสอนแบบออนไลน์
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่ให้ใครผ่านเอ้า
แล้วคนขับมาได้ไงนะคะคือตอนที่มันเกิดเหตุ
ทุกคนก็พยายามที่จะสกัดจับนะคะแต่ว่าปรากฏว่าคนขี่รถเก่งคันนี้
หนีไปได้ทันแล้วไม่เห็นหน้าคนขับด้วยติดฟิล์มสีดำทึบเลยนะคะ
แต่พี่คิดว่าไปโดนตัวอะไรมารอปภบอกว่าหนึ่งเมา
ยาเสพติดเป็นเหตุหรือสามอาจจะเกิดจากอาการคลั่งอะไรหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นแล้วไอ้กล้องวงจรปิดจับภาพได้แต่ว่าป้ายทะเบียนมันไม่ชัดนะคะ
เดี๋ยวต้องไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางด้วยนะคะ
ตำรวจในท้องที่ท่านก็ตรวจสอบหน่อยนะคะ
ในท้องที่สอนอบางเขนกรุงเทพมหานครนะคะ